เรื่องต่อไปเมื่อกี้เราแอบเห็นลีลาแดนซ์เล็กของพี่แดนเซอร์ไปแล้ว
ก็เลยอยากจะให้ดูลีลาการแดนส์ของเหล่าเยาวรุ่น
เยาวรุ่นก็คือวัยรุ่นกับวัยเยาแล้วกันนะผสมกันนะคะ
คือวัยรุ่นสมัยนี้เขาก็จะมีลีลาท่าเต้นการเต้นที่ต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์
แต่เอาจริงนะคุณผู้ชมพ่อแม่ผู้ปกครองอาจจะต้องคอยเฉง้อดูอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ
เอาล่ะไปดูกันเลยกับช่วงของตลอดข่าวขำ
ตลอดข่าวขำวันนี้จะพาทุกคนไปรื่นรมกับลีลาการแดนซ์ของเราเยาวรุ่น
ที่เชื่อว่าถ้าเห็นแล้วเนี่ยทุกคนจะต้องเป็นห่วงกันแน่นอน

ก็ห่วงว่าเยาวรุ่นเหล่านี้เนี่ยจะมีโอกาสได้โตไหมนะสิ
เพราะอะไรไปดูลีลาของพวกเขากันครับ
เริ่มกันที่คนแรกเมื่อคุณพ่อขอให้เจ้าหนูอวดลีลาประกอบเพลงหมอลำให้ดูหน่อย
เจ้าหนูก็ไม่ปฏิเสธคำขอจัดให้เต็มแบบนี้เลยล่ะครับ
เนี่ย
คง

โตไหมล่ะเนี่ยพี่ล่ะเป็นห่วง
ต่อกันที่คนที่สองเจ้าหนูคนนี้เนี่ย
ถูกเพื่อนขยันขย่อให้เต้นโชว์บนเวที
ในงานโรงเรียนเจ้าตัวเนี่ยครับก็ออกอาการไม่อยากเต้น
ไม่สะดวกใจแต่เพื่อนก็ไม่หยุดเชียร์
ก็เลยจัดให้ตามคำขอแบบนี้นี่แหละครับ
เก็บทรงไม่อยู่ ทำไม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
โอนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดีโคตรดีโคตรดีโคตรดี แม่
ยังไงล่ะครับก็บอกแล้วว่าไม่เต้นไม่เต้นยังไงแล้ว
เก็บทรงไม่อยู่เลยล่ะครับทีนี้แม่นี่ขนาดไม่อยากเต้นนะ
ถ้าอยากเต้นเนี่ยจะขนาดไหน
สองคนผ่านไปดูดูแล้วเนี่ย
ผู้ปกครองและคุณครูควรดูแลให้เต้นอยู่ในสายตาอย่างใกล้ชิดนะ
หากไปเต้นผิดที่เนี่ยอาจจะไม่มีโอกาสได้เติบโตเอา
แต่สำหรับสายแดนซ์ในคลิปนี้เนี่ยครับ
มีโอกาสเติบโตแน่นอนเพราะเป็นการโชว์สเต็ปกวน
ในการหารายได้ไปเรียนหนังสือลีลาเด็ดสู้สองคนที่แล้วได้หรือไม่
ไปชมกันครับ
ริงนะเรื่องของการกล้าแสดงออกเนี่ยมันดีเด็กสมัยนี้ควรจะกล้าแสดงออกแต่เอาเป็นว่าให้มันถูกที่ถูกเวลาแต่ถ้าอยู่ในบ้านอย่างคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย เออก็น่า รักดีจริงเต็ม ที่ ค่ะครับเป็นห่วงนะ